พี่ปุ้ยพี่เบิร์ดคุณผู้ชมเคยได้ยินคำว่าแขวนไหมฮะ
แขวนในโซเชียลมีเดียคือเวลาเราพูดถึงใคร
เพื่อหวังให้คนอื่นเนี่ยหรือกระแสสังคมอะ
มารุมด่าเขา ผู้ชายคนหนึ่งครับไปจอดรถอยู่ตรงข้ามสวนจตุจักร อ่า
แล้วก็โดนล็อกล้อเขาก็ออกมาไลฟ์กะว่าชาวเน็ตเนี่ย
ต้องมาด่าตำรวจแน่นอนมาด่าวินมอเตอร์ไซค์แถวนั้นแน่นอน ครับ
ไปดูเขาหน่อยฮะ มาจอดตรงจตุจักรแป๊บเดียวครับ
โดนล็อกล้อ รู้กันไก่นี่ มอไซค์วิน
ล็อกแป๊บเดียวลงไปเอาของแป๊บเดียวล็อกเลย
แต่นั่งตั้งนานไม่มารับ ดูมอไซค์วินมารอกูนี่
กูไม่ใช้หรอกกูใช้แก๊ปไอ้ ไม่ได้อะไร จอดปุ๊บ
มอไซค์แจ้งตำรวจให้มันล็อกปั๊บ กูรู้แผนพวกมึงอะ
กูเรียกแก๊ปกูไม่ให้พวกมึงได้ไป จตุจักร
ใครจอดก็ระวังด้วย ขอบคุณภาพจาก เฟซบุ๊ก เฮีย
ขับรถด้วยนะคุณผู้ชมลองดูดีจะเห็นว่า
ตรงพื้นตรงริมถนนนั่นน่ะตรงฟุตบาทนะฮะ
ขาวแดงอะ เออ ขาวแดง ขาวแดงแล้วเขียนแบบวาดแบบชัดด้วยนะ
ครับ เออแต่พี่แกก็ยังจอดอยู่แล้วพี่แกก็อธิบายเนี่ย
แป๊บเดียวลงจากรถไปแป๊บเดียวโดนล็อกล้อเลย
ล็อกล้อไม่เท่าไหร่ข้างหลังเห็นไหมฮะมีพี่วินมอไซค์อยู่
มาจอดรออยู่คันหนึ่งพี่เขาก็อธิบายว่าอ๋อ
ที่มาจอดรอเพราะวินรู้อยู่แล้วว่าแถวนี้
คนโดนล็อกล้อเยอะ กะว่าเดี๋ยวคนโดนล็อกล้อจะใช้บริการเขา
ขับไปสถานีตำรวจไงฮะไปจ่ายค่าปรับเขาก็ยังอวดอีกนะ
ไม่ใช้หรอกกูใช้แกร็ป น่ากล่าวว่าชาวเน็ตนี้ อืม
เห็นด้วยกับเขาแน่นอนปรากฏไม่ใช่ฮะทัวร์ลงเขานี่แหละ
ยังไง อ่าแล้วทัวร์ทัวร์ทัวร์เขาว่าไง ก็มันขาวแดงอะพี่เบิร์ต
ทัวร์ก็บอกก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอขาวแดง
จะมาจอดเพื่ออะไร คือบางคนก็มาอธิบายครับว่า
เวลาคุณจอดขาวแดงสมมุติจอดแป๊บเดียว
แล้วมีคนอยู่ในรถเนี่ยโอเคตำรวจอาจจะอนุโลม
ยังให้อภัยได้อะ ขับมอเตอร์ไซค์มาเตือนซะหน่อย
เฮ้ยคุณตรงนี้จอดไม่ได้นะ แล้วก็อาจจะปล่อยไป ค่ะ
แต่ถึงแม้จะอนุโลมเรื่องของเรื่องคือมันผิดกฎหมาย
มันผิดอยู่ดี ค่ะ มันผิดอยู่ดีครับ
แต่พี่เขาก็ยังจอดอยู่ดีครับก็เลยโดนสิครับแบบนี้
ชาวเน็ตก็บอกทำแบบนี้สมควรแล้วสมควรจะโดนใบสั่งแล้วฮะ
ส่วนเรื่องที่บอกว่าวินมอเตอร์ไซค์มาจอดท้ายรถเขาเนี่ย

คือเขาเห็นว่าเออถ้ามีลูกค้าเรียกพี่วินเขาก็ไป
นี่ยังจะมาอวดอีกนะว่าเดี๋ยวเรียกแกรปไปครับ

แดงแป๊ดขาวแดงแบบนี้ไม่เห็นหรือไง
นี่ สรุปทัวร์ลงนะ

จะได้ไม่ต้องมีข้ออ้างอัดคลิปกันแบบนี้